เด็กเคยเอาอะไรจองคิวป่ะ

หรืออะไรสักอย่างไปวาง เอากระเป๋าดินสอตั้งจองโต๊ะในโรงอาหาร

แต่ว่าคราวนี้สิโตขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ

จองคิวกดสลากวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยา

เหตุการณ์เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นนะครับ

ทีมข่าวต้องไปหาโทรหาเสียชายะเลย
อายุสี่สิบสองปีชาวยะโสธร

จองคิวกดซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่ง
ในปั๊มอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรครับ
เขายอมรับว่าเขาทำแบบนี้จริงแหละ

ในประเด็นประเด็นนี้ผมต้องขอโทษพี่น้องทั้งประเทศ คือข้อความที่ผม
เขียนไว้นะอาจจะไม่ถูกใจใครบางคน
เคลียร์เคลียร์กันที่หน้าตู้ได้แล้ว ทำไมต้องจองคิว
เสียก็เดี๋ยวนี้สลากมันไม่พอน้องเสียก็เลยต้องจองคิว
ก่อนหน้านี้ก็จองไม่มีปัญหารู้จักกันทั้งนั้น

หนึ่งชัยสองแก๊งสามฟิล์ม
ก็ชัยเนี่ยคือเสี่ยใช่ไหม เออ ขออนุญาตจองกดลอตเตอรี่อ๋ออันนี้มีการขออนุญาตเรียบร้อย แล้ว เออใครอนุญาต แล้วใครอนุญาตอะ อืม อ่าใช่ เออ ขอ อนุญาต สุภาพเนาะสุภาพดี เออนะ เออ ไม่ได้หรอกนะถ้าจริงๆแล้วเนี่ย